ใครที่จะเตรียมตัวไปเที่ยวโดยเฉพาะไปเที่ยวทะเลนะคะฝั่งอ่าวไทย
ระมัดระวังเป็นพิเศษหรือว่ายกเลิกไปก่อนได้เลยก็ดี
เพราะว่าช่วงนี้นะคะคลื่นสูงจริงนะคะที่พูดเตือนแบบนี้
เพราะช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะประมาณสี่ทุ่มนะคะ
เรือเช่าเหมาลำขนขยะและขนสินค้าค่ะ
จากเกาะสมุยเข้าสู่ท่าเรือดอนศักดิ์จังหวัดสุราธานี

เรือลำนี้ค่ะจริงไม่มีผู้โดยสาร
แต่ก็มีคนที่มากับเรือนะคะมีทั้งหมดสิบหกคนด้วยกัน

เสียชีวิตหนึ่งหาเจอแล้วสองศูนย์หายรวมสี่
และที่บอกว่าศูนย์หายสี่ตอนนี้ยังคงค้นหาอยู่เลยนะคะ
และวันนี้ค่ะช่วงเช้าจะเริ่มค้นหาอีกรอบ
ดูเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นสี่ทุ่มคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
แจ้งเข้ามาบอกว่าเรือออกจากท่าเทียบเรือ
อำเภอกเกาะสมุยสุราธานีมุ่งหน้าไปที่อำเภอดอนศักดิ์
แต่มาเจอกับคลื่นลมแรงทำให้เรือล่มระหว่างเกาะสี่เกาะห้า
ห่างจากฝั่งเกาะสมุยประมาณห้าไมล์ทะเล
ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็ประมาณสิบกิโลเมตรค่ะ
แต่จริงแล้วเนี่ยนะคะเกาะสมุยกับดอนศักดิ์เนี่ย
เขาจะห่างกันประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร
ใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงครึ่งค่ะ
นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี

พอทราบข่าวค่ะเดินทางไปบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเอง
ประสานตำรวจน้ำส่งเรือตรวจการ
พร้อมกำลังจากทหารเรือออกค้นหาผู้สูญหาย
นายวิชวุฒิค่ะกล่าวว่าเรือเฟอรี่ลำดังกล่าว
เหมาลำบรรทุกสินค้าและขนขยะ
ไม่มีการให้บริการผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยว
ซึ่งบรรทุกที่อยู่ในเรือเฟอรี่เนี่ย
มีรถสิบล้อพ่วงสามคัน

คนขับรถต่างที่ได้กล่าวไปสี่คนรวม
เฉพาะคนนะคะสี่สิบหกคน
เบื้องต้นค่ะหลังจากเรือล่ม

พบว่าทั้งหมดเกาะห่วงยางลอยคออยู่ในทะเล

คือหายไปแล้วคือน้ำลึกมากอะ
เรือลำใหญ่หายไปเลยจมอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ
ส่วนตอนแรกข้อมูลที่ออกมาช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์

แต่ว่าต่อมาชาวบ้านชาวบ้านอยู่บนเกาะแตนนะคะ
ห่างจากเกาะสมุยหนึ่งกิโลเมตรกว่าค่ะ
แจ้งว่าเจอชายสองคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ
ทราบชื่อนายพัชระทิพย์รัฐเป็นกลาศรีเรือ
นายสุวิทย์นวเศษวรชัย
เป็นผู้จัดการบริษัทรับเหมาขนขยะ

จากนั้นทีมค้นหาไปพบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
ศพทราบชื่อนายเทวินสุราช
เป็นกัปตันเรือลำนี้แหละ
ศพลอยมาใกล้ชายหาดเกาะแตนค่ะ
ทำให้ขณะนี้ยังคงมีผู้สูญหายจากเหตุเรือล่ม
และเจ้าหน้าที่กำลังตามหาอยู่เนี่ยนะคะ
รายด้วยกันค่ะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะคะ
แล้วก็ให้กำลังใจครอบครัวผู้สูญหายด้วยค่ะ